ประเด็นที่มีคนจับตาแล้วก็ติดตามดูกันอยู่พอสมควร
กรณีของเสียโป้อานนท์กับคุณการวิพากร
อดีตภรรยาของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ
คือเสียโป้อานนท์เนี่ย
เขาเป็นเน็ตไอดอลสายดาร์ก

ก่อนหน้านี้เคยเป็นนักลงนักเลงมีการผัวพันกับยาเสพ

พอมาเป็นเน็ตไอดอลมีคนตามเยอะ
เขาก็เริ่มท้าชกกับคนนั้นคนนี้
ชกมาหลายไฟล์จนไฟล์ล่าสุดท้าชกกับอีคิวซังไม่ได้ชก
มันมีกรณีที่เกิดขึ้นไปเกี่ยวข้องกับการ
ก็คือตอนที่คุณการเขาเคยโพสต์ขายสินค้า

แล้วเสียโป้ก็เข้ามาทรงมาแซวมาคุยกัน
คนก็เริ่มจับตามองแล้วเอ๊ะอะไรยังไงหรือเปล่า
จนกระทั่งมีไฟล์เสียโป้ท้าชกอีคิวซังแล้วมีปัญหาหลายครั้ง

หลังจากเลิกชกกันไป
โดยบอกว่ามีผู้ใหญ่บอกไม่อยากให้ชก
ปรากฏว่าการได้ออกมาโพสต์ข้อความหลายสิ่งหลายอย่าง

เสียโป้ก็ยอมรับว่ายืมเงินมาจริง

ก็เพื่อนี่แหละตกลงกันว่าจะมาทำไฟล์มวยเสียโป้กับอีคคิวซัง
ค่ะแต่พอมันไม่ได้ทำมันก็เลยไม่มีเงินเข้ามา

แล้วเรื่องราวเยอะแยะไปหมดหลายเรื่อง
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ย
ปรากฏว่าตำรวจสนโคครามไปควบคุมตัวเสียโป้อานนท์
หรือว่านายอภิรักษ์ชัดอานนท์กับเพื่อน
ที่ชื่อว่านายกันทำสุกได้นะฮะ
พร้อมกับของกลางที่เป็นปืนออโตเมติกหนึ่งกระบอกด้วย
มีกระสุนอีกสิบสี่นัดนะฮะ
แล้วก็รถที่ขับมาเป็นรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สสีน้ำเงิน
ควบคุมตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านพรีเมียมเพลสลาดพร้าวเวลาประมาณ๓ทุ่มสี่สิบ
และบ้านหลังนี้คือบ้านของ การ วิพากรสุขพิมาย
อดีตภรรยาของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ นะฮะ
ทางภูมิกับการสอนอโครครามนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอภิวัตรชัยศรีสุดบอกว่า
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ๑เก้า๑
ว่าจะมีกลุ่มชายชะกันบุกมาข่มขู่การที่บ้านพัก
ก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบไปสอบถามข้อมูล
ขณะกำลังสอบถามข้อมูลกันอยู่
โป้กับเพื่อนขับรถมาจอดที่หน้าบ้านพอดี
ก็เลยตรวจค้นนะครับว่าจะใช้บุคคลตามที่ได้รับแจ้งหรือเปล่า
พอตรวจค้นแล้วก็ไปเจอปืนที่อยู่ในรถนะครับ
ซึ่งเสียโป้บอกว่าเป็นปืนของลูกน้องเสียโป้ที่มาด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวมาสอบสวนต่อที่สนโฆครามนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าปืนมีทะเบียนเป็นของเพื่อนเสียโป้นะครับ
แต่ก็นำตัวทั้งสองไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดนะฮะ
อันนี้เป็นภาพที่สอนอนะ
ทีนี้ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเสียโป้นี่ไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วยนะ
นี่ครับนานยี่สิบนาทีได้นะครับ
โดยบอกว่าจะไม่ยอมไปโรงพักถ้าทนายความยังเดินทางมาไม่ถึง
แล้วก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
การนั่นแหละเป็นคนเรียกให้เขามาหาที่บ้าน
แล้วจู่พอมาถึงตำรวจก็มาจับ
แสดงว่าเรื่องนี้ต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังมีคนสั่งการแน่นอน
เขาพาดพิงถึงใครบ้างลองฟังนะครับ
ถ้าคุณไม่ได้ผิดอะไรก็ นั่งไม่ เป็นไรผมให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายอยู่แล้วนะครับ ครับผมอ่าแล้วเรียกผมเข้ามาเบอร์โทรมีคลิป
เสียงมีอะไรหมด เรียกผมมาจับอย่างนี้เหรอปืนเปินผมไม่ ก็เดี๋ยวไปว่ากัน
ทุกอย่างผมไม่มี มาเรียนตัวสนก่อนต้องไปสนก่อนครับ เข้ามาด้วยกันไงครับ เรื่องอะไรครับ มามา
ด้วยกันก็ไม่เกี่ยวครับ คุณเจอในปืนครับ คุณมาเชิญผมไปสอนอเพื่ออะไร ถ้าคุณทำอะไรผมอะผมรอรอทนายผมก่อน ผมรอทนายมา แล้วผมไม่ได้บุกรุกด้วย ผมเดินเข้ามาปุ๊บพวกคุณเรียกผมเข้ามา ผมก็เข้ามา เอาไม่เป็นไร
นะครับ ผมมาที่นี่ทุกวันดูกล้องมีวงจรปิดหมดทุกอย่าง
ผมไม่ไปสอนอรอทนายผมมาถ้าผมผิดอะไรจับผมไปเลย
อันนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง เบื้องลึกเบื้องหลังมีอยู่
นะครับ ผมรู้เลยว่ามาจากใครครับผม

ไม่ใช่เจ๊การอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นไอ้นี่เขาเจ๊การอาจจะเป็น
อาจจะเป็นเออเขาเรียกอะไรอะ เป็นเด็กแพะแต่ตัวบนที่สั่งการ
อยู่ข้างบนเนี่ยผมรู้ว่าใครเดี๋ยวรอก่อน
นี่เขานั่งโพสต์ก็คงในบ้านคุณการ
ค่ะเพราะไปอยู่หน้าบ้านแล้วก็ตำรวจก็เลยพาเข้าไป
ไปสอบถามเบื้องต้นก่อนนะครับขณะที่ภูมิกับการสนโฆครามบอกว่า
เป็นการสร้างประเด็นมีใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรยังไง
ตำรวจก็ชี้ชัดไม่ได้เดี๋ยวก็จะต้องเชิญตัว
มาสอบปากคำหาข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งด้วย

การมา มาพูดคุยมาแล้วแต่ทางทางที่เขาแจ้งมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าสาเหตุที่ที่แท้จริงเนี่ยเขามายังไงนะฮะแต่ก็ก็ ก็ได้รับแจ้งมาก็ไปตรวจสอบ รับแจ้งมาว่าจะมีคุกคามนะจะมาข่มขู่มาอะไรเงี้ยรับ
แค่มาทางนี้แหละสุริยุคนะฮะ ครับ แต่เราก็ไปไปสอบก็ก็มันมี
รื่องเงินเรื่องอะไรที่อดีตที่เขาอะไรเงี้ย คุกคามมาพูดกันในเรื่องของเงิน ในอดีตที่เป็นหนี้ การยืมเงิน
ก็เบื้องต้นก็มีการทำบันทึกการจับกลุ่มเอาไว้นะครับ
หลังจากสอบปากคำนานกว่าห้าชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ให้ประกันตัวเสียโป้กับเพื่อนไป
วงเงินประกันคนละเจ็ดหมื่นห้า
เกี่ยวกับพวกคดีอาวุธปืน